ไปดูเมนูสุดแปลกเคยลองทานกันไหมผมเชื่อว่าบางคนเคยทานอึ่งอย่างนี้
แต่เป็นอึ่งแบบว่าอึ่งดองซอสเกาหลี
รสชาติเป็นยังไงไปดูกันหน่อยฮะ
คือคุณคะปกติดองซอสเกาหลีเนี่ยจะเป็น
กุ้งดองซีอิ๊วซอสเกาหลีใช่ไหม

ปูปูดองซอสเกาหลีแซลมอนดองซอสเกาหลี
แต่อึ่งเนี่ยดิฉันบอกตามตรงนะอึ่งส่วนใหญ่จะเป็นต้มอึ่ง
เอ้าก็ทำแบบเกาหลีได้
แปลกสิมันต้องแหวกสิน้องใบตองกับร้านนี้ร้านกูจาดอง
ทะเลดองเกาหลีต้นตำรับที่ร้านนี้ดังนะ

เขาขายอยู่ที่บริเวณท้ายตลาดโต้รุ่งหัวหิน
จังหวัดประจวบคิริขัน
ไปถามเจ้าของร้านนางสาวปัธมาพิทักษ์สริตนะครับ
เจ้าของร้านวัยสามสิบสองปีเล่าว่าคิดค้นเมนู
อึ่งไข่ดองซีอิ๊วเกาหลีขึ้นมาเอง
อยากลองดูผสมผสานกันไทยกับเกาหลี
ซึ่งโอ้ตายแล้วมันพิเศษ

เพราะอึ่งไข่เขาบอกว่ามีมากเป็นพิเศษในช่วงหน้าฝนใช่ไหมล่ะ
คือเดี๋ยวนะร้านนี้อยู่ตลาดโต้รุ่งหัวหินเลยเหรอ?

ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ยังไงคุณลองไปรู้กัน
คุณผู้ชมทางร้านเขาคัดเอาอึ่งตัวโตไข่ล้วนเน้นนะ
มันหายากเลยนะไอ้ตัวลักษณะแบบนี้

เริ่มจากนำอึ่งไข่ตัวอวบอ้วนไปล้างทำความสะอาด
ก่อนจะนำมาต้มรอบแรกแล้วนำเครื่องในออกจากนั้นก็นำอึ่งไข่
มาต้มรอบที่สองให้เนื้อมันสุกดีล้างทำความสะอาดด้วย
แล้วไปดองซีอิ๊ว เกาหลี อะ
เอาเป็นว่าสบายใจได้เพราะว่าต้มแล้วนะคะ

ใช่ เจ้าของร้านเขาบอกว่ามีชาวต่างชาติมาลองกินกันเยอะ

ตอนแรกเขากลัวเอาใครก็กลัวผมยอมรับเพราะผมก็ไม่คุ้น

แต่เมื่อได้ลองทานเท่านั้นแหละคุณเอ้ย
เขาบอกว่ารสชาติมันอร่อยถูกอกถูกใจ

ตัวเล็กตัวละห้าสิบเก้าบาท

แล้วแต่ไซส์ แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาด
ต้องสั่งก่อน ถึง จะได้ อ๋อ ไม่ได้มีตลอด
ไม่ใช่ว่ามีตลอดสั่งปุ๊บได้ปั๊บไม่อย่างนั้น
แต่ถ้าคุณอยากได้แบบสั่งปุ๊บได้ปั๊บแล้วก็เมนูทั่วไป
แซลมอนดองกุ้งดองกั้งดองปลาหมึกดองและหอยดอง
โทรไปลองสอบถามก็ได้หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด
คุณผู้ชมไปทานเมนูที่หลายคนแบบว่าชื่นชอบกันอีกหนึ่งเมนู

สาระเป๋าปกติแล้วไส้อะไรหมูแดงหมูสับใช่ไหมคะ
แต่สาระเป๋าที่นี่ไส้แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร
มีหนึ่งเดียวในประเทศไทย
คุณเดาออกไหมว่านี่คือสาระเป๋า
ผมเดาผมว่าเหลืองอย่างนี้

ไข่คงไข่เค็ม หมูสับไข่เค็มอะไรอย่างนี้ป่ะ

เกือบเกือบเกือบถูก ไม่ใช่แต่เกือบแล้วจะบอกว่าซาลาเปาของที่นี่เขา ไม่ใช่เหรอ
เป็นไส้ห่อหมกปลาค่ะ

ใช่มาที่นี่เลยที่นี่มีร้านเรือขุดแร่นะคะ
เป็นร้านที่ถอดแบบมาจากเรือขุดแร่จริงเลย
อยู่ในยุคแร่ดีบุกรุ่งเรืองนะคะ
เกษมสายอำเภอท้ายเหมืองเขาหลัก

เมนูอาหารที่จัดว่าเด็ดและแปลกใหม่มากก็คือนี่แหละ
สาระเป๋าไส้ห่อหมกปลา
แป้งเขานุ่มนะและไส้ห่อหมกปลารสชาติเขาจะจัดจ้าน
คุณนึกห่อหมกแบบฉบับใต้ออกไหม?

มันจะเผ็ดเข้มข้นมันด้วยกะทิ
เขาเอาห่อหมกไส้ปลาเนี่ยมารวมกับสาระเป๋า
และออกมาเป็นเมนูสูตรเด็ดของทางร้านเลยนะคะ
คือห่อหมกปลาหกเกี้ยน
ห่อหมกเฉยก็มีไม่ต้องเป็นสาระเป๋าก็ได้
นั่นคืออีกหนึ่งเมนูเด็ดของทางร้าน
ก็คือห่อหมกปลาหกเกี้ยนสูตรดั้งเดิม
สืบทอดกันมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จ้ะ
เจ้าของร้านคุณกมลวันคงบุตรนะคะ
เขาบอกว่าทางร้านเขาจะเน้นอาหารพื้นถิ่น
โดยเฉพาะห่อหมกฮกเกี้ยนเนี่ยเป็นสูตรลับทางร้าน
เขาจะใช้ปลามงแทร่ปลามงแทร่นะที่มาจากทะเลอันดามัน
นี่แล้วนอกจากนี้ทางร้านก็ยังมีหลากหลายเมนูพื้นถิ่น
เอาไว้บริการลูกค้าไม่ได้มีแค่นี้มีอีกเยอะแยะมากมาย
ร้านปิดทุกวันอังคาร แต่วันอื่นเปิดหมด โอ้
เปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงสองทุ่มสอบถามได้
ร้านเรือขุดแร่นะคะที่จังหวัดพังงา

ใช่เขาดังจากห่อหมกเพราะมันเป็นห่อหมกปลาฮกเกี้ยน
สูตรฮกเกี้ยนที่เขาสืบทอดกันมาแบบอย่างที่บอกเลยตั้งปี สองพันสี่ร้อย กว่า
ก็เลยมาดัดแปลงใส่กับสาระเป๋า

กินคู่กับอาหารที่เป็นเมนูไข่ที่คุณผู้ชมส่งมา